แฟนข่าวเรามีคนไหนเคยสักตามร่างกายบ้างไหมคุณผู้ชม อ่า
อยากรู้หน่อยว่าเวลาไปศักดิ์เนี่ยเขาคิดกันเท่าไหร่
ผมเคยเห็นร้านศักดิ์ก็โอ้โหเป็นพันเหมือนกันนะ อ่า
แต่ร้านนี้เขาศักดิ์ให้ลูกค้าฟรีเลย
ทำไม เพราะข้อความที่ลูกค้าเขาจะศักดิ์ ช่างศักดิ์บอกอ๋อ
ถ้าเป็นศักดิ์ข้อความนี้นะผมสนับสนุนผมให้ศักดิ์ฟรี

พี่น้ำแข็งสังเกตบอกว่าเป็นแขนผู้หญิงนะคุณผู้ชม

ปรากฏว่าเจ้าของแขนนี้เขามาตอบคอมเมนต์เลยนะ
ว่าเขาคือเจ้าของแขนนี้เอง
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาได้อ่านนะ
ที่คนคอมเมนต์มาเขาใจฟูเขาอิ่มใจมากเลย
ออนุโมทนาสาธุบุญให้กับทุกคอมเมนต์ด้วย

ใช่นี่ไงกิ๊บเป็นเจ้าของแขนนี้เองค่ะเนี่ย
ร้านนี้ร้านศักดิ์ร้านนี้อยู่ในซอยราชวิถีสามสิบสี่ครับ
หน้ามหาวิทยาลัยสวนดุสิตในกรุงเทพ
เป็นรอยสักที่ศักดิ์ไว้บนแขนของสุภาพสตรี
ใจความก็คือหากร่างกายนี้เสียชีวิตกรุณาแจ้ง หนึ่งหกหกหก สภากาชาดไทย
เพื่อบริจักษ์อวัยวะทุกส่วนของร่างกายที่ใช้ประโยชน์ได้ครับ

ก่อนอันนี้มีลูกค้าส่งข้อความมาทางไลน์มาถามว่า
ถ้าจะศักดิ์แบบนี้จะคิดเงินเท่าไหร่
แล้วก็ส่งภาพตัวอย่างเป็นข้อความมาให้ดู
ช่างศักดิ์ตอบไปทันทีบอกว่าอ๋อศักดิ์ให้ฟรีไม่คิดเงินครับ
เพราะตัวช่างศักดิ์เองสนับสนุนการบริจาคอวัยวะอยู่แล้วด้วย

ลูกค้าไม่แห่กันมามาสักฟรีกันหมดเหรอ

คนจะหันมาบริจาคอวัยวะกันมากขึ้นเขายินดี
แล้วนอกจากผู้หญิงนะก็จะมีผู้ชายนี่อย่างนี้พี่ผู้ชาย ครับ
ตรงหน้าอกเลยนะ ตรงหน้าอกใช่แล้วก็มีด้านหลังด้วยนะคะ

คือปกติถ้าเสียชีวิตตามธรรมชาติแบบปกติไม่ได้ผิดธรรมชาติ
สภากาชาติไทยเขาก็จะมานำร่างไป
เพื่อจะทำการเอาอวัยวะที่ยังใช้การได้
ไปส่งต่อให้กับร่างของคนอื่นนะครับ
แต่ว่าอันนี้เขาศักดิ์ไว้เผื่อว่าเกิดอุบัติเหตุ

ก็เลยคนจะได้รู้ไงสภากาชาติไทยจะได้รู้ครับ
ก็เป็น เป็นการบริจาคร่างกายนะคุณผู้ชมที่ ร้านสักร้านนี้แม่เสียดาย
ไม่ได้บอกชื่อร้านเนอะ เออไม่ได้บอกชื่อร้าน ฮะ
แต่ย้ำอีกทีอยู่ในซอยราชวิถี สามสิบสี่ หน้ามหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ
โอ้โหช่างศักดิ์เขาสนับสนุนนะครับเรื่องแบบนี้ฮะ